มาดูเหตุการณ์ประทึกบนท้องถนนนะครับ
รถใหญ่สองคันขับอยู่
ส่วนรถเล็กอีกคันคือรถเก๋งขับอยู่เลนขวา
และสุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุครับ
เหมือนรถใหญ่ขับแซงกันมาแล้วมันฟาดใส่รถเก๋ง
จนเป็นอุบัติเหตุนี่คุณผู้ชม
ทำให้แม่และเด็กสองขวบที่เป็นผู้โดยสารในรถเก๋ง
กระเด็นออกมานอกรถได้รับบาดเจ็บไปตามกันครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะฮะ

โหยเธอรถชน

แป๊บนึงเราลงไปช่วยเธอมีเด็กด้วย

รับผู้บาดเจ็บจากรถเก๋งกระเด็นออกมานอกรถเลยนะฮะ
นี่ครับจังหวะนี้ครับเก๋งอยู่ขวา

ส่วนรถเทลเลอร์อยู่ซ้าย
แล้วอยู่เขาหักเข้าขวาแล้วมันสะบัดน่ะ
สะบัดแบบนี้คุณผู้ชมดูสิฮะ

แล้วคนกระเด็นหลุดออกไปอยู่บนถนนละหนึ่งนะ
นี่ยังมีชีวิตลุกขึ้นมาได้
ส่วนอีกคนอยู่ขอบกระจกนะฮะ

เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้บนถนนกาญจนาพิเศษ

หน้าห้างแมคโครบางบอนกรุงเทพมหานคร

มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามราย
ก็คือนางสาวปรางทิพย์อายุสามสิบสองปี

ตอนนั้นคุณสลบคารถ

นิ้วมือเป็นแผลฉีกต้องเย็บสิบเข็ม

อายุยี่สิบห้าปีเป็นน้องสาวครับ

โชคดีที่คนกระเด็นออกมายังมีสติอยู่นะ

เป็นลูกสาวของนางสาวอลิสา

ข้อมือซ้ายเป็นแผลชะกันเกือบขาด

รับการรักษาที่โรงพยาบาลบางประกอบแปดนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปห้าร้อยเมตร
ใต้ทางต่างระดับเอกชัย

รถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อหัวลาก
ทะเบียน เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดห้าสาม นนทบุรี

ส่วนคนขับนะฮะมีคนเห็นว่า
ขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปแล้วคุณ

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกวิสิตสังขนัน

บอกว่าได้เห็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วล่ะคุณ

ก็คือคนขับรถเก๋งคันนี้คุณปรางทิพย์ที่สลบสลายคารถไปเมื่อสักครู่นี้นะคุณนะ
ผู้บาดเจ็บยืนยันบอกว่าไม่ได้มีปัญหากับรถใหญ่ทั้งสองคันเลย
ไม่มีปัญหากันมาก่อนเลยนะครับ
และเมื่อวานนี้ทางเจ้าของรถที่เขาขับมาเบียดมาชนเนี่ยนะฮะ
เจ้าของก็คือเสียนะเสียเจ้าของรถนะฮะ
เขาได้มาพบแล้วนะครับมาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
โดยเขาบอกว่าคนขับรถเป็นลูกน้องตกใจหลบหนีไป
แต่ก็จะพามามอบตัวในวันนี้ สิบเอ็ดโมงนะครับ
ทีนี้ก็ได้มีการพูดคุยมีการเคลียร์มีการมาเยี่ยม
ชดใช้ค่าเสียหายจะดูแลอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการส่งชุดติดตามไปติดตาม
ตัวของคนขับรถที่บ้านพักแล้วก็บ้านญาติแล้ว

คาดว่าไม่เกินหนึ่งวันจะสามารถควบคุมตัวคนขับรถเทรลเลอร์นั้น
ได้จะเอามาสอบสวนดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนนะครับ
แต่อย่างที่บอกไปว่าอาเฮียเสียเจ้าของรถ
เขาบอกว่าเขาจะพาลูกน้องมามอบตัววันนี้
เดี๋ยวเราต้องติดตามความคืบหน้านะครับ
ทีนี้วันนี้นะฮะตั้งแต่เช้าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับนางสาวปรางทิพย์คุณ
นางสาวปรางทิพย์คนขับรถเก๋ง
ที่เธอสลบสลายตอนที่เกิดเหตุ
เธอเล่าให้ฟังถึงนาทีเกิดเหตุ
ไม่คิดว่านาทีที่เธอนั่งคุยกับน้องสาวอยู่บนรถเนี่ย
ว่ากลับบ้านไปเราจะกินอะไรกันดี
แต่เพียงเสี้ยววินาทีทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ

น้องสาวของเธอมองเห็นจากกระจกด้านข้างแล้ว
ว่าหัวรถใหญ่มันเริ่มเบนมาทางขวา

ตอนนั้นสองพี่น้องบอกว่าคิดยังไงก็ต้องตายแน่เลยคุณ
คิดถึงจังหวะนั้นต้องตายกันแน่เลย
ตายอยู่ในรถนี่แหละฮะไม่มีทางหนีไปไหนได้เลยนะครับ

ว่าเธอเจออะไรบ้างแล้วตอนเธอสลบสลายไป
แล้วก็น้องสาวที่กระเด็นตกมานอกรถเนี่ย
มาช่วยเธอไว้ยังไงนะครับเอาไปฟังนะฮะ เห็นคือด้านหน้าคือหัวรถหัวรถพ่วงอะ คือเขาเบนออกมามันมันเยอะผิดปกติคือเห็นหัวรถก่อน พอพอเห็นหัวรถเขาคือมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ที่ว่า เขาจะขับ อ่า
คือมันผิดสังเกตก็คือน้องก็คือตะโกนแล้วอะน้องที่นั่งข้างๆก็คือตะโกนว่า พี่ ไม่พ้นคือ น้องตะโกนว่าตายแน่คือโดนโดนพ่วงเขาแน่นอนอะมันไม่มีทางที่จะให้หนีอะให้หรือจะให้เราเบรกมันก็เบรกไม่ได้

แต่ถ้าเขามาขอโทษเนี่ยเราก็แค่อยากจะถามว่า
คือเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ที่ที่เขาขับน่ะคือเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะตบเราใช่ไหม
เราแค่อยากรู้จากคนขับเฉยๆว่า
พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะตบหนูใช่ไหม
ที่ดูจากคลิปนะคะมันเหมือนเหมือนเขาตั้งใจจะตบเรา เออเนี่ยนะครับ
ตอนนี้คือเห็นภาพจากกล้องเนี่ยสองมุมแล้วนะคุณนะ
จากรถใหญ่ที่ตบขวานี่ครับคันนี้นะคุณนะ
รถใหญ่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้จากรถที่ขับตามกันมา
ใช่ไหมคือเท่ากับเห็นสองมุมแล้ว
ภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละเฮียเจ้าของรถใหญ่คันนี้

ผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหรอดชีวิตมาได้

และที่สำคัญนะคุณนะก็คืออยากจะถามว่า
เขาขับเข้ากลางเข้าเลนกลางเข้าขวาแบบนี้
เขาตั้งใจจะตบรถของเราหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามีเจตนาจะตบรถของเราหรือเปล่า
จนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันนะครับ
คุณปรางทิพย์ยังเล่าให้ไทยรัฐทีวีของเราฟังด้วยนะครับ

คือระบมฮะช้ำทั้งซีกซ้ายทั้งแถบเลยนะครับ

ส่วนน้องสาวที่กระเด็นตกจากรถศีรษะแตก
มีบาดแผลตามตัวแล้วก็ระบมไปหมดเลย
ส่วนหลานคือเด็กหญิงวัยอายุสองขวบเนี่ย
คือตอนนี้ออกจากห้องผ่าตัดได้แล้วอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเธอเองกับคนขับรถใหญ่ที่ทำให้เกิดเหตุ
ไม่ได้มีปัญหากันหรือขับปาดหน้ากันมาก่อนนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่รักษาตัวที่โรงพยาบาล
ทางเจ้าของรถใหญ่อาเฮียเจ้าของเขาก็มาเยี่ยมเธอถึงสองครั้งแล้ว
พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาว่าจะพาตัวคนขับรถ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนภายในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ส่วนเรื่องค่ารักษาและค่าเสียหายของรถยนต์เนี่ยนะครับ

เห็นชัดเจนเลยนะแต่อยากรู้เจตนาว่า
รถใหญ่ต้องการจะขับมาแล้วก็ตบตบรถเล็กเขาหรือเปล่า

แล้วก็มันเสียหลักมันเหวี่ยงอะไรอย่างนี้นะ คุณผู้ชม